ที่บุรีรัมย์เนี่ยมีเหตุการณ์น้องสาวเนี่ยน้องเขาบอกน้องสาวเขาบอกเขาสุดทนพี่ชายนี่ขี้เมาแล้วถือมีดจะไปฟันพ่อที่ป่วยติดเตียงอยู่ ก็เลยเอามีดไปแทงพี่ชายจนเสียชีวิตอยู่คาบ้านนะครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ในบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่ตำบล ไพศาล่ อำเภอประโคน ชัยจังหวัดบุรีรัมย์ เอ อ ยืนยัน ข้อมูล ว่า
อยู่นี่ครับแล้วมีมีดทำครัวยาวประมาณหนึ่งฟุตอยู่หนึ่งเล่มเป็นมีดที่ใช้แทงพี่ชายจน
เสียชีวิต เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปสอบสวนนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนิน
คดีนะครับ ข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คือตอนนี้อนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราวไปก่อนนะฮะเพราะว่าไม่มี
พฤติกรรมในการหลบหนีนะแล้วก็ บอกว่าเหตุนี้เป็นเหตุป้องกัน
ตัวนะครับที่ทางคนที่เขาก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างเอาไว้ตรงนั้นก็
ต้องต่อสู้คดีกันต่อไป วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่จุดเกิดเหตุนะฮะนี่คือมีดที่ผู้ตายก็ถืออยู่ในมือส่วน
นี่คือน้องสาวที่ใช้มีดทำครัวแทงพี่ชายเสียชีวิต ครอบครัว
ก็กำลังเตรียมเรื่องของการจัดงานศพของนายสิงห์ทองผู้ตายอยู่นะครับ
ตอนนี้กำลังรอศพในการชนะสูตรตามขั้นตอนอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีลำ
ผู้ก่อเหตุคือนางสาวซียานีบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
เธอกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว เห็นว่าพี่ชายคือนายสิงห์ทอง
ตอนนั้นเมาอยู่แล้วมีมีดอิโต้อยู่ในมือ กำลังโวยวายด่าพ่อกับแม่อยู่
แล้วเดินเข้าไป ไปฟันพ่อที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ในบ้าน
แม่เองก็เดินลำบากอยู่แล้วต้องพยายามจะหนีเข้าบ้าน
พร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือตัวเธอก็ทนไม่ไหว
ถือมีดที่ทำกับข้าวนี่แหละเป็นมีดทำครัวเนี่ยวิ่งเข้าไปจะไปห้าม
คือถือมีดไปเนี่ยเธออ้างว่าต้องการขู่ไม่ให้พี่ชายเข้ามาทำร้ายพ่อ
พี่ชายหันกลับมาจะแทงเธอแทนก็เลยเกิดเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
ซึ่งเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแทงใส่พี่ชายไปตอนไหน
มารู้อีกทีก็คือตอนที่พี่ชายเนี่ยล้มฟุบไปแล้ว ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ
แต่มันก็มีเหตุแห่งความทุกข์ใจแล้วก็คับแค้นใจมานานกว่ายี่สิบปี
ที่พี่ชายเนี่ยชอบดื่มเหล้าแล้วก็เมา แล้วเวลาเมาชอบมาทำร้ายพ่อกับแม่เป็นประจำ
เกิดขึ้นแบบนั้นเลย แต่ถ้า ถ้าเขาพังมือมาหนูก็คิดว่าหนูนั่นแหละสิเป็นคนตายทุกครั้งที่เกิดเรื่อง
กับแม่หนูไปหามเขาก็ตีนี่แขนยังซ้ำ
ให้เบิดเวรเบิดกรรมต่อกันไปให้ไป
เกิดใหม่ในภูมิภพที่ดีให้
แต่ว่าก็อย่าให้มันเป็นในสภาพนี้
นี่ที่ที่น้องสาวเขาเล่าให้เราฟังนะครับน้องสาวที่แทงพี่ชายจนเสียชีวิต
บอกว่าพี่ชายจะมาทำร้ายพ่อกับแม่ก็ต้องถามพ่อกับแม่ด้วยนะครับ
นี่คือคุณแม่นะฮะแม่ของผู้ตายแล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุ
อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วชื่อนางมาลา พ่อนี่ป่วยติดเตียงอายุเจ็ดสิบห้าชื่อนายทองมา
พ่อกับแม่บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าคนที่เสียชีวิตนายสิงห์ทองเนี่ย
เป็นลูกชายคนโต ลูกชายคนโตมีนิสัยแบบนี้มานานแล้วนะขี้เมาเมา
แล้วก็หาเรื่องทำร้ายพ่อกับแม่เอะอะโวยวายจนภรรยาของลูกชายเนี่ย
ขอเลิกอยู่ด้วยกันไม่ได้ ตอนหนุ่มเนี่ยลูกเคยไปทำงานที่สมุทรปราการ
แล้วเคยถูกจับคดียาเสพติดเสพยาบ้า ทีนี้พออายุเยอะแล้วลูกก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ที่บุรีรำนะ พอมาอยู่บ้านก็เมาอย่างเดียวเมาแล้วชอบด่าพ่อด่าแม่
ทุบตีพ่อกับแม่เป็นประจำคือแม่บอกว่าตอนนี้แม่เห็นใจลูกสาวมากนะ
ลูกสาวที่เป็นน้องสาวแทงพี่ชายตายเนี่ย คือลูกสาวเนี่ยออกจากงานมาดูแลพ่อกับแม่
ที่ป่วยติดเตียงนะแม่เองก็เดินไม่ได้เนี่ยลูกสาวเนี่ยลาออกจากงานมาดูพ่อกับแม่นะฮะ
ก็เลยอยากขอร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาช่วยเหลือหน่อยไม่อยากให้ลูกสาวต้องติดคุกนะ
เพราะว่าวันไหนเกิดลูกสาวไม่อยู่ต้องติดคุกเนี่ยพ่อกับแม่นี่ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงเหมือนกัน
เรื่องอียังดอกผู้ตายก็มันตายไป
ผู้อยู่ก็ให้ได้เลี้ยงแม่ ทุกข์ใจค่ะลูกของหนูไปติดคุกแม่สิอยู่กับไผ
มันเข้ามากกับว่าสิขาให้หมดขาให้หมด มันเว้าอยู่คำนี้
เขาก็เลยได้สู้กันได้ตายถึงมาฆ่าแม่ก็พอนี่นะ
อยากให้เพิ่นช่วยเหลือแน่เนาะ อย่าให้ถึงติดคุกติดตาราง
คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าเท่าที่คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ชาวบ้านบอกเห็นใจคนก่อเหตุนะครับเห็นใจพ่อกับแม่ของผู้ก่อเหตุ
เพราะว่าทางฝั่งของคนคนตายเนี่ยผู้เสียชีวิต
เขาชอบดื่มเหล้าเมาแล้วก็ชอบทำร้ายพ่อกับแม่จริงนะ
คดีอาญาในการฆ่าคนตายเนี่ยจะป้องกันตัวหรือว่ามีเหตุแห่งการก่อเหตุอะไรก็แล้วแต่
ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปในชั้นของกฎหมายนะฮะ
ตอนนี้ได้ประกันตัวออกมาก่อนนะครับสำหรับน้องสาวที่ก่อเหตุตรงนี้นะฮะ